คู่แล้วกันนะคะที่เตรียมจะสละโสดสำหรับโดมแล้วก็เมธัน
แต่ว่ามีกระแสข่าวออกมาเยอะเลยเหลือเกินนะคะสำหรับโดมปกรณ์ลำ
ที่มีทั้งกระแสข่าวว่าจะเตรียมแขวนไมค์หลังจากที่แต่งงานกับสาวเมธันแล้ว
รวมไปถึงนะคะตอนนี้รับงานแสดงน้อยนิดเหลือเกิน

แล้วข่าวที่ว่าเตรียมจะแต่งเพลงพิเศษสำหรับงานแต่งปีหน้าจะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า
เราไปไขข้อข้องใจทั้งสามประเด็นกันเลยค่ะ
หลายคนคิดถึงละครหรือว่าจะแต่งงานแล้วจะไม่รับละครแล้วค่ะ
โอ้คงไม่ไปไหนครับยังไงก็ยังเล่นอยู่นะครับถ้ามีผู้จัดใครสนใจได้เลย
บางครั้งเราก็ต้องเลือกเนอะเราอยู่ตรงนี้มานานก็พยายามอยากจะทำให้มันมีคุณภาพอะไรอย่างนี้
ผมรักงานในวงการก็ยังทำไปเรื่อยอยู่

ยังไม่ได้กำหนดลงรายละเอียดขนาดนั้นแต่ว่าก็น่าจะ
อ่าก็รอดูอีกทีนึงนะคะว่าเพลงที่จะใช้สำหรับงานแต่งงานของทั้งคู่ในปีหน้านี้จะออกมาเป็นรูปแบบไหน
แต่ส่วนงานในวงการบันเทิงหนุ่มโดมเขายืนยันนะคะว่าไม่หนีไปไหนแน่นอนก็ยังคงอยู่ที่นี่แหละยังคงโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงนี่แหละนะคะ